จากเรื่องราวของคุณแตงโมแน่นอนว่าเพื่อนในวงการนี้นะคะ
ต่างก็เศร้าศกเสียใจแล้วก็พากันไว้อาลัยกับการจากไป
หลายคนบอกว่าอยากทำอะไรหลายต่อหลายอย่าง

บางคนบอกว่าอยากจะตั้งใจบวชให้

แล้วก็เรียกร้องความยุติธรรมให้กับเพื่อนรักของเขานะคะ
รวมไปถึงมีการเดินทางไปไว้อาลัยที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งกันด้วยค่ะ
หนึ่งในเพื่อนดาราคนสนิทก็คือคุณเป้ยปานวาดค่ะ
นำไปวางเอาไว้ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งค่ะ
พร้อมกับข้อความบอกว่าให้เพื่อนนะ

เป็นจุดที่ประชาชนแฟนคลับเขาต่างก็นำดอกไม้มาวางไว้
เพื่อไว้อะไรให้กับแตงโมเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ
เรียกได้ว่าแทบจะมิดพื้นท่าเรือเลยนะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่มาเคลียร์ออกไปบางส่วนแล้ว

ขณะเดียวกันที่เพื่อนซีอย่างคุณเชียร์ที่คำพรค่ะ
ออกมาขอบคุณทุกกำลังใจเลยที่ทุกคนส่งมาให้
หลายคนบอกว่าโอ้โหเชียร์สุดยอดเลย
เดินหน้าหาความยุติธรรมเพื่อเพื่อนรักของเธอ
หลังจากที่เธอออกมาเรียกร้องแล้วก็มีการตั้งคำถาม
ถึงคดีการเสียชีวิตของแตงโมอยู่หลายต่อหลายครั้งนะคะ
เชียร์เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าสิ่งที่เธอคิดเนี่ย
คือรู้แค่ว่าเธอจะหาทางปกป้องพี่สาวที่เธอรัก

เหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนในสังคม
ช่วยกันออกมาตามหาความจริง
แล้วก็ทวงคืนความยุติธรรมให้กับแตงโมค่ะ
ไม่ได้คิดเลยว่าเราจะต้องแบบทำอะไรแบบหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรอย่างนี้
แต่เราแค่รู้สึกว่าเราต้องปกป้องอะไรบางอย่างเพื่อพี่เรา
เรารู้สึกแค่นั้นเลยนะคะเราก็เลยพยายามที่จะโอเค หาคำตอบให้ได้มากที่สุดนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้ณปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าความคุมเคลือยังสูงอยู่
แต่เชียร์ว่าวันนี้พี่เอ้ยสิ่งที่พี่ได้ได้ทำให้เกิดขึ้นหรือเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันไม่ใช่แรงขับเคลื่อนว่าใครจะรักพี่หรือเปล่า
หรือแบบมันไม่ใช่แค่เรื่องของความรักแล้วแต่มันคือการขับเคลื่อนเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง
ไม่บ่อยนะที่จะเกิดแบบพลังมหาศาลแบบนี้ค่ะ
พี่ทำให้เกิดแบบภูมิใจมากพี่ภูมิใจแล้วก็ คิดถึง คิดถึงมากเลย
ขณะเดียวกันนะคะที่เพื่อนสนิทของแตงโมอีกคนนึงก็คือคุณอาตอมสัมพันธภาพค่ะ
คุณอาตอมนี่เป็นอดีตพระเอกชื่อดังนะคะเมื่อวานเนี่ยคุณอาตอมออกมาโพสต์ค่อนข้างแรงเหมือนกัน
ส่งสารตรงตรงไปเลยถึงคุณแม่ของแตงโมล่าสุดค่ะคุณอาตอมก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ

เราเพิ่งคุยกันเองถ้าเกิดว่ามันไม่เสียชีวิตซะก่อนแล้วก็เจอกันสัปดาห์นี้
ก็เจอกันแน่นอนนัดเจอกันสัปดาห์นี้เพื่อที่ว่าผมจะไปอัปเดต
งานบวชให้มันฟังมันก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะมาถือร่มให้
ตั้งใจว่าจะบวชให้กับเจ้ากรรมนายเวร
แต่พอโมมันเสียชีวิตเนี่ยเราก็คงต้องบวชให้เพื่อนด้วย
แล้วก็ตั้งใจว่าทุกครั้งที่มีการทำพิธีสงฆ์

ถึงแม้ว่าจะเป็นคนละศาสนากันก็ตามนะครับคุณผู้ชม
แต่ว่าด้วยความตั้งใจอยากจะให้เพื่อนได้แบบมีความสุขในภายพักต่อไปอย่างนี้นะ
คือตอนแรกคุณอาตอมตั้งใจว่าการบวชครั้งนี้ค่ะ
ตั้งใจว่าจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร
คือคุณอาตอมเองก่อนหน้านี้ไปประสบปฏิเหตุครั้งใหญ่มาเหมือนกัน

แต่พอมาสูญเสียเพื่อนรักอย่างไปกระทันหันอีกแบบนี้
ก็เลยตั้งใจว่าการบวชครั้งนี้จะอุทิศบุญกุศลให้กับคุณแตงโมไปด้วย
โดยพิธีอุปสมบทจะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้า แล้วก็วันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้

แล้วคุณอาตอมก็คืออีกหนึ่งคนที่เป็นคนสนิทกับคุณแตงโมมาก
เจ้าตัวได้โพสต์เอาไว้นะคะว่าตอนงานบวชครั้งแรกเนี่ย
ครั้งหนึ่งนี้นะคะคุณอาตอมเคยบวชให้กับคุณพ่อของตัวเอง

ก็มีคุณแตงโมนี่แหละมีคุณพ่อโสด้วยนะคะอยู่ในงานในวันนั้นค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือมีพี่เอพี่อ้ำแตงโมด้วย
เป็นเจ้าภาพให้ในวันนั้นที่มางานบวชครั้งแรกในชีวิตของคุณอาตอม
เพราะฉะนั้นคุณอาตอมบอกว่าครั้งนี้ก็เหมือนกัน
ก็อยากจะขอบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับเพื่อนรักของเขาค่ะ
แล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอเนี่ยค่ะภาพงานรับปริญญา
อาตอมเล่าให้ฟังว่าคือวันนั้นน่ะคือมันก็
พูดตรงก็เหมือนสั่งลาแหละภาพนี้คุณผู้ชมคือแฟนอาตอมถ่ายอะ
คืออยู่ดีแตงโมบอกว่าอาตอมมึงกูขอกอดหน่อย
คืออารมณ์เพื่อนอะเพราะว่าคืออาตอมรถคว่ำอะ
คุณผู้ชมแล้วเจ็ดเดือนผ่านไปนางเพิ่งฟื้นนางเพิ่งร่างกายกลับมา
แล้วก็คือบอกว่าเออเนี่ยจะมายินดีเนี่ยภาพก่อนเนี่ย
อาตอมบอกพี่ผมพอมานั่งดูแล้วแบบเออมันเป็นกอดสุดท้ายจริงอะ
แล้วคือวันนั้นอยู่ดีโมก็ขอกอดปกติ
คือไม่ได้กอดก็คือเหมือนเราเจอเพื่อนปกติแต่ว่า

แล้วก็ เออภาพนี้ก็กลายเป็นแบบภาพสุดท้ายสำหรับอาตอมไปเลยนะคะ
ก็คือตอนนี้เพื่อนทุกคนเนอะทุกคนแบบร่วมด้วยช่วยกันมา
ที่อยากจะให้คือแตงโมไปสู่สวรรค์ไปสู่อ้อมกอดของพระเจ้า